ทีนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ซื้อลอตเตอรี่จากกองสลาก พลัส
แล้วถูกรางวัลในงวดวันนี้หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้า
แล้วเกิดคำถามว่าจะได้เงินเมื่อไหร่
จะต้องไปรับเงินยังไงเพราะอย่างที่เราทราบกัน
ว่าคุณน็อตซีโอกองสลากพลัสถูกดำเนินคดีสองข้อหาใช่ไหมคะ
ร่วมกันฟอกเงินกับเรื่องของการเปิดให้มีการพนัน
แล้วก็ถูกอายัดบัญชีทั้งบัญชีส่วนตัวแล้วก็บัญชีของบริษัท
แล้วเนี่ยหยุดให้บริการเป็นการชั่วคราวเลยเกิดคำถามสงสัยไงว่า
แล้วถ้าถูกรางวัลถ้าซื้อจากกองสลากพลัส
แล้วจะต้องทำยังไงมีคำตอบให้คุณผู้ชมนะคะ
คุณผู้ชมไม่ต้องสับสนนะคะเพราะว่ามันมีข้อมูลออกมาต่อเนื่องทั้งวัน
หลายชุดข้อมูลนะคะตอนเช้าอะค่ะ
แล้วก็มีการไปตรวจลอตเตอรี่ของกองสลากพลัสแปดล้านกว่าใบนะคะ
แล้วก็หารือกันว่าจะเอายังไงดี
สำหรับคนที่ซื้อลอตเตอรี่จากกองสลากพลัสแต่ที่แน่ๆได้เงินแน่นอนนะไม่ต้องกังวล
แต่ที่แน่ไม่โทรไปนะเพราะกลัวว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์จะมาแอบอ้าง
ข้อมูลตอนเช้าอะค่ะตอนแรกได้ข้อมูลมาว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
คนที่ถูกลอตเตอรี่ไปรับเงินเอง ต้องเดินทางมารับเงินเองที่กองสลากพลัส
แล้วต้องถูกหักภาษีตามขั้นตอนด้วยนะ
ข้อมูลตอนเช้าตรงนี้มันเกิดคำถามเยอะนะคะพี่อุ๋ย
แล้วคนที่ถูกรางวัลแต่เงินมันไม่ได้เยอะมาก
เป็นหลักพันหลักอะไรแบบนี้แล้วต้องเดินทางมาจากต่างจังหวัด
มันจะคุ้มไหม อ่าถูกสองตัวท้ายเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสาม ตัว ใช่
ชุดข้อมูลตอนเช้ามันเลยเป็นประเด็นที่ทำให้ตอนบ่ายต้องหารือกันต่อค่ะ

ขอดูแลลูกค้าที่ซื้อลอตเตอรี่จากกองสลากพลัสงวดเนี้ย

คือตอนนี้คุณน็อตเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่ระหว่างการสู้คดี

คุณน็อตเลยบอกว่างั้นงวดนี้เอาให้มันจบไปก่อน
ขอให้มันจบไปได้ไหมขอเหมือนเดิม
คือกองสลากพลัสไปขึ้นเงินแล้วโอนเงินให้กับลูกค้าอะไรแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายเคาะออกมาแล้วนะคะว่างั้นเอาตามนั้นก็แล้วกัน
กองสลากพลัสไปขึ้นเงินรางวัลและจ่ายเงินให้กับลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ
แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ
ตั้งแต่วันนี้ถึง ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้า
กองสลากพลัสจะคัดเลือกลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลจากลอตเตอรี่ทั้งหมด แปดจุดสอง ล้านใบ
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกจะให้ตัวแทนของกองสลากพลัส
นำลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลไปขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ภายในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพัน
ทางกองสลากพลัสจะโอนเงินให้กับลูกค้าที่ถูกรางวัลทุกคนค่ะ
โอนให้เหมือนเดิมแต่ช้าหน่อยนะคะต้องรอวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ
แต่ว่างวดนี้จะแตกต่างจากงวดก่อนหน้านะคะ
ที่กองสลากพลัสบอกว่าไม่หักภาษีใช่ไหมคะ

แต่งวดนี้ต้องหักค่ะหักภาษีตามขั้นตอนนะคะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
คือช้าหน่อยนะคะปกติสองชั่วโมงจะได้เงินแล้วใช่ไหมพี่อุ๋ย
แต่ก็ช้าไปเจ็ดวันแต่ยืนยันว่าลูกค้าที่ถูกรางวัลได้เงินแน่นอนค่ะ
วันจันทร์เราจะนำสลากไปขึ้นที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วก็หลังจากได้เช็คแล้วเนี่ย วันอังคารไม่เกินวันอังคาร
ไม่เกินวันอังคารเย็นลูกค้าทุกท่านจะได้รับเงิน
ไม่ต้องเดินทางมาที่กองสลากพลัสครับ
มันเป็นไปได้ยากแล้วก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนที่ซื้อสลาก
แสดงว่าคนที่ถูกรางวัลเนี่ยก็คือจะได้รับเงินช้าแล้วก็ถูกหักภาษีไม่เหมือนกับงวดก่อนๆ ใช่ครับ
แล้วก็ถูกหาประสิทธิ์ไม่เหมือนกับรวจตอนก่อน

นี่นะคะเคาะตามนี้ขั้นตอนจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เพราะต้องบอกว่ามีคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ที่ซื้อลอตเตอรี่จากกองสลากพลัส เก้าใบ ห้าสิบสี่ ล้านบาทนะคะ
แต่กระจายไปแบบนี้นะคะที่นครราชศรีมาห้าใบ
อุตรดิษฐ์สองใบ ประจวบคิริขันธ์สองใบ
และคุณน็อตบอกว่าติดต่อลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วย
สำหรับลูกค้าที่ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
หลังจากวันนี้ไปคุณน็อตกองสลากพลัสบอกว่า
จะยังคงดูแลลูกค้าต่อไปอีกหนึ่งเดือนเต็มนะคะ

ระหว่างนี้ขอดูแลลูกค้าที่ซื้อแล้วถูกรางวัลไปก่อนนะคะ
ทีนี้ค่ะในเพจของกองสลากพลัส
มีคนที่ถูกรางวัลมาคอมเมนต์
แสดงหลักฐานการถูกรางวัลเยอะมากเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่ารอวันที่กองสลากพลัส
จะกลับมาให้บริการประชาชนอีกครั้งค่ะ
ทีนี้มิ้วขอย้ำอีกทีนะคะว่า
จะไม่มีการโทรศัพท์ไปหาลูกค้าที่ถูกรางวัล

มิจฉาชีพกันด้วยถ้ามีโทรศัพท์ไปมิจฉาชีพแน่นอนนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่สังคมกำลังให้ความสนใจ
นี่ภาพนี้นะคะ ประชุมพนักงานแล้วก็บอกว่าหนักนะ
กับการบอกสองร้อยกว่าชีวิตว่าจะต้องออก
ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงประเด็นนี้นะคะว่าถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย
ก็จะมีโอ้โหคนว่างงานอีกเยอะเลยนะ
คุณน็อตก็เลยบอกว่าพนักงานทุกคนยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
ไม่ได้มีใครออกค่ะคุณน็อตใช้คำนี้เลยอะค่ะ
คุณผู้ชมคะไล่ยังไงก็ไม่มีใครออกไม่มีใครออก
แต่หลังจากนี้จะดูแลยังไงคุณน็อตก็เลยพูดในลักษณะติดตลกว่า
เดี๋ยวก็พากันหาอะไรทำไปเรื่อยก่อน พอถามอีกนะคะว่า
ถ้าเสร็จสิ้นคดีจะกลับมาขายลอตเตอรี่ออนไลน์อีกไหม
คุณน็อตบอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตนะคะขอให้รอดูต่อไป
ว่าคดีจะจบเมื่อไหร่กว่าคดีจะจบผมอาจจะทำธุรกิจอื่นรวยไปแล้วก็ได้ละมั้ง
ก็มีแซวเล่นแบบนี้กับนักข่าวนะคะ แล้วก็มองว่าเกมการเมืองหรือเปล่าเนี่ย
มันไม่ใช่หรอกแต่เป็นความผิดของคุณน็อตเอง
ที่เคยเอาเงินของนายออ่างมาทำทุนซึ่งตอนนี้ได้เงินทุนใหม่แล้วค่ะ
บอกว่าให้รอดูอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการทำงานด้วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะที่คุณน็อตได้พูดเอาไว้นะคะ
เราจะไม่ไปไหนเราจะอยู่กันครบสองร้อยคน
แล้วเราจะไปด้วยกันนะฮะเรื่องเงินทุนที่เราโดนอายัดไว้
ส่วนที่อายัดคือส่วนที่เขาคิดว่าเราทำผิดกฎหมาย ตอนนี้เราหากู้ใหม่
ด้วยนายทุนที่ไม่มีปัญหานะครับ เราจะไปต่อครับ
เพราะว่ามีนายทุนให้โอกาสเรา ผมไม่มีเงินแล้ว
บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์ไม่มีเงินแล้ว แต่เราจะหาทางเพื่อให้ไปให้ได้ครับ
จะต้องช่วยกันหาเงินให้ได้เดือนละหกล้าน แล้วเราจะไปกันต่อ
บริษัททำการตลาดออนไลน์ของกองสลากพลัส จะรับงานวางแผนการตลาดและทำการตลาด
ใครสนใจติดต่อมาได้นะฮะ บริษัท Seven Option Law Firm รับว่าความทั่วประเทศนะฮะ แล้วก็ท่าน

ไม่มี ไม่มีทางจะหาเงินใดๆ เพราะฉะนั้นพวกเราจะช่วยกันขายเสื้อขายของที่

เขาจะไปเดินซื้อหวยแล้วก็ขายหวยทั่วไปแบบออฟไลน์นะ
ซื้อมาขายไป ก็ช่วยสนับสนุนเขาหน่อยละกัน นี่แหละค่ะก็เลย

คลิปนี้คนก็ถามถึงกันเยอะว่าอ๋อคุณน็อตมีในทุนใหม่เหรอ
แล้วก็จะปรับเปลี่ยนวิธีการขายปรับรูปแบบการทำธุรกิจหรือเปล่า

มีแผนกกฎหมายมีแผนกอะไรเนี่ยแยกให้ดูแบบนี้ค่ะ
คือเขาก็บอกว่าเป็นความจำเป็นของรูปแบบธุรกิจของเขา
มีพนักงานสองร้อยคนที่ต้องดูแลกันต่อ